อยากจะแนะนำอีกเหมือนกันนะคะวัยรุ่นใครที่ดูคลิปนี้แล้ว

วัยรุ่นไล่เตียนกลางถนนอีกแล้วมีดเมิดไม้ปืนเปินมาครบไปหมด

คือพ่อแม่นะไม่ใช่เพื่อนพิการขึ้นมาลำบากพ่อแม่ต้องดูแลไม่ใช่เพื่อนเพราะฉะนั้น
คิดก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป

วัยรุ่นนครพนมมีครบทุกอาวุธ
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก

ถ้าสะดุดล้มก็คือจมบาทา
แต่ส่วนใหญ่แล้วคอมเมนต์ก็คือเอาง่ายก็ตำหนิ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันควรจะหมดไปได้หรือยัง
เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งนะคะ
ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง